คุณผู้ชมไปดูต้นไม้แปลก ครับ
ต้นไม้แปลกที่ว่าเนี่ยมันมีกิ่งก้านสาขางอกออกมาคล้ายกับอวัยวะอย่างหนึ่ง

แขนจริงหรือเปล่านะไปดูกันค่ะ
พาคุณผู้ชมไปดูต้นไม้แปลกรูปร่างดันไปคล้ายกับอวัยวะเพศชายคล้ายขนาดไหน

เริ่มกันที่จังหวัดพะเยาที่นี่พบต้นจันผาออกหน่อคล้ายกับอวัยวะเพศชาย
ไปกันที่ร้านชื่นอุราคาเฟ่และร้านส้มตำครกหลวงสาขาสอง
ตั้งอยู่บ้านร่องห้าริมถนนสายพะเยานครสวรรค์ตำบลต๋อมอำเภอเมืองจังหวัดพะเยา
ที่นี่มีต้นจันผาสายพันธุ์อินเดียออกหน่อคล้ายอวัยวะเพศชายบริเวณกลางลำต้นและใต้ลำต้นหลายหน่อ
เจ้าของร้านเปิดเผยว่าได้ซื้อต้นจันผาดังกล่าวมาปลูกบริเวณรอบน้ำตกหน้าร้าน
จากนั้นจึงพบว่าจันผาออกหน่อบริเวณกลางลำต้นและใต้ลำต้นแถมมีรูปร่างคล้ายอวัยวะเพศชาย
ซึ่งมีขนาดความยาวกว่าสามคืบ เส้นรอบวงหนึ่งคืบเป็นที่ฮือฮามาก
สำหรับลูกค้าที่เข้ามาจิบกาแฟทานส้มตำต่างก็พากันมาดูและเซลฟี่ไว้เป็นที่ระลึก
บางคนก็บอกว่าเพิ่งเคยเห็นเป็นครั้งแรกอีกด้วย
ส่วนที่จังหวัดนครราชสีมาชาวบ้านพบต้นชาติประหลาดคล้ายชายยืนโชว์ของลับ
ชาวบ้านนับสิบคนเดินทางมาจากอำเภอหนองบุญมากไปที่ตำบลจระเข้หินอำเภอคอนบุรี
เป็นระยะทางเกือบห้าสิบกิโลเมตรเพื่อนำเครื่องเส้นไหว้อาหารคาวหวานดอกไม้ไปจุดธูปขอโชคลาภ
กับต้นชาติประหลาดที่กลางไร่มันสำปะหลังของชาวบ้าน
นอกจากนี้ยังนำผ้าแพร่สามสีไปผูกไว้ด้วย
ชาวบ้านบอกว่าต้นชาตินี้มีลักษณะแปลกกว่าต้นปกติ
เพราะกิ่งของต้นยืดออกมากลางลำต้นไม่ชี้ขึ้นด้านบนแต่กลับโค้งลงด้านล่าง
บางคนบอกว่าคล้ายกับหัวงูแต่บางคนก็บอกว่าเหมือนลักษณะขององคชาต
คล้ายกับต้นไม้เป็นผู้ชายและทำท่ายืนโชว์ของสงวน
จึงเชื่อว่าความประหลาดของต้นชาตินี้น่าจะให้โชคลาภแน่นอน
โดยชาวบ้านได้ทำการจุดทูปเสี่ยงโชคออกมาเป็นเลขสามห้า
แถมมีบางคนพบร่องรอยภายใต้ต้นชาติมีลักษณะคล้ายตัวเลขเดียวกันด้วย
แต่อย่างไรก็ตามก็ถือว่าเป็นความเชื่อส่วนบุคคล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
ค่ะแต่ว่ายังไงอย่าลืมรดน้ำพรวนดินใส่ปุ๋ยให้ด้วยแล้วกันนะ